รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ห้าสามสามเจ็ดสองหก
เห็น ไอ้โม่ง ขอพูดคำว่าไอ้โม่งนะ เก็บลอตเตอรี่ได้
ผมซื้อมันก็มือเลยไอ้ไอ้ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยแล้วจะ

ผลลายนิ้วมือของเราไม่มีไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่เป็น

จริงครับตำรวจที่ไปเบิกเงินเป็นอดีตตำรวจเก่านะครับ
จึงได้ประสานงานไปเพื่อขอพบเพื่อจะได้สอบถามรายละเอียดที่เกิดขึ้น
ตามที่ทนายพูดถึงว่าน่าจะมีขบวนการในเรื่องนี้
ผมดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้เลยครับนะครับ
คงเป็นเรื่องนึกหรือ สันนิษฐานหรือเพ้อฝันไปเองของทางทนายมากกว่า
เชื่อไหมครับขณะนี้ เจอพยาน เจอหลักฐานซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด

ผมอยู่เฉยๆนะผมไม่ได้ไปทำความผิด

เพราะมันไม่ใช่ ไม่ใช่ของเขา
ผมก็ถึงบอกว่าให้เขารับกรรมที่เขาก่อกับผมเนี่ย

พิสูจน์ลายนิ้วมือนะครับ พบลายนิ้วมือแฝง ซึ่งมีรายละเอียดของลายเส้นเพียงพอต่อการตรวจเปรียบเทียบเพื่อยืนเพื่อยืนตัวบุคคลเนี่ยจำนวนสองรอยครับ บนสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่เจ็ดและยี่สิบสองครับ ซึ่ง
ตรงกันกับลายพิมพ์นิ้วหัวมือซ้ายและนิ้วก้อยซ้ายนะครับ ของ ร้อยตำรวจโทจรูญวิมลครับ ผลลายนิ้วมือของเราไม่มี ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่นะครับ คนที่เอาไปขึ้นเงิน ก็มีลายนิ้วมืออยู่แล้ว เป็นที่เอกฉันท์นะครับ แต่จริงๆแล้ว สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไป นั่นก็คือสิ่งที่
ที่ตำรวจทุกท่านจะต้องทำงานกันต่อไปนะครับ
อาจารย์เป็นคนได้ไปรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ที่ไหน เจ็ดสองหกอะ ก็อาจารย์ก็มีแต่เจ็ดสองหกแต่ข้างหน้ามันไม่ถูก
พยานของเขาเนี่ยพยานโจทย์เขาให้การขัดกัน
ที่สุดก็คือคำพูดของพยานของเขา

เกิดจากการที่มีการเนี่ยเอาเลขบัญชีธนาคารของคุณลุงจรูญเนี่ย

พวกอาชญากรอะไรพวกนี้ครับจะเอาไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย